คุณผู้ชมมาดูเรื่องสะเทือนใจคนรักสุนัขคนรักหมากันหน่อย
คือเชื่อว่าต่อให้ไม่ได้เอ็นดูอะไรมันมากนัก
แต่ว่าพอเห็นข่าวนี้แล้วหลายคนก็สะเทือนใจไปตามกัน
มันถูกคนไหนก็ไม่รู้สักคนคนร้ายเนี่ยฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งหมกป่า
แล้วปรากฏว่าที่หลังของมันนะคุณผู้ชมเหมือนโดนเฉือนเนื้อ
แล้วเป็นเป็นรูปแบบทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าวงกว้างเลยอะเฉือนเข้าไปลึกมาก
คือคนเห็นทุกคนก็สะเทือนใจแล้วเขาบอกว่ามีคนนึงเนี่ยดูหน้ามันสิ
นี่คือกะละแมนะบีเกิลตัวขวาคือมีคนบอกว่ามีคุณยายคนนึงชื่อยายหนุ่ย
อยู่กับมันเป็นคนสุดท้ายค่ะแล้วยายแกก็เหมือนอารมณ์ชอบกินโล่งกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยก็
ไม่รู้ว่ายายแกเป็นคนทำหรือเปล่า เนี่ยค่ะ คือมันเป็นบีเกิลตัวอ้วนจำม่ำน่ารัก
อายุสองขวบนะชื่อ กาละแม ใช่ชื่อกาละแมนะคะ ฉลาด ด้วยพันธุ์เนี้ย
มันถูกฆ่าแล้วก็เอาไปทิ้งอยู่ที่ข้างไร่มันสำปะหลังทางด้านทิศเหนือของบ้านหม้อในตำบลเมืองเก่าพัฒนาอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น
เนี่ยคุณผู้ชมคือสภาพสภาพมันคือนอนคว่ำอยู่นะแล้วคือที่เห็นที่เราต้องเบลอเพราะว่ามันถูกเฉือนเนื้อที่หลังอะ
ทั้งหลังเลยอะค่ะทีเนี้ยมีคนไปเจอศพมันคือวันที่เก้าพฤษภาคมช่วงเช้า
เจ้าของก็แจ้งความกับตำรวจสพเวียงเก่าเลยความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่พบศพเจ้ากะละแมก็คือที่ไร่มันสำปะหลังนี่แหละ
แล้วก็สอบพยานด้วย พันตำรวจโทเลิศฤทธิ์ภูจริตสารวัตรสอบสวนสภ.เวียงเก่าบอกว่า
ตอนนี้ได้สอบสวนพยานแวดล้อมไปหลายปากแล้วแล้วก็มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในคดีค่อนข้างมาก
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะซึ่งคำให้การของพยานเนี่ย
ถ้าไปเกี่ยวพันกับบุคคลไหนที่น่าสงสัยว่าจะเป็นคนก่อเหตุนี้ก็จะออกหมายเรียกมาสอบสวนแน่นอน
และถ้าพบว่าทำผิดจริงก็จะแจ้งข้อหาและดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกว่า
มีคุณยายคนนึงอะค่ะเขาอยู่กับเจ้าบีเกิลเจ้ากะละแมเนี่ย
เป็นคนสุดท้ายชื่อว่ายายหนุ่ยเป็นเพื่อนบ้านกับเจ้าของเจ้ากะละแมนนี่แหละ
ก็มักจะมาเล่นกับกะละแมแล้วก็ให้อาหารกะละแมบ่อยนะคะ
คือยายแกขี้เมาคือเป็นคนขี้เมาชอบดื่มเหล้าอะ
แต่เป็นคนรักสัตว์หลายคนก็คิดว่ายายแกเมาแล้วเฉือนหมาไปทำอะไรหรือเปล่า
เออหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งครั้งล่าสุดเนี่ย
หนุ่ยพาเจ้ากะละแมกับลูกไปที่บ้านของตัวเองเพื่อให้อาหาร
ใช้เส้นทางลัดจากบ้านของกะละแมเองเนี่ยนะคะ ประมาณสักกิโลหนึ่ง
แล้วก็พามาให้กินข้าวที่บ้าน เออ แล้วยายหนุ่ยก็หลับไปเพราะเมา
เมาหลับไปคือให้ข้าวหมาอะไรเสร็จปุ๊บยายหนุ่ยแกก็หลับไป
ทีนี้พอเจ้าของกะละแมก็เอ๊ะทำไมกะละแมหายไปไหน
ไม่กลับมาสักทีก็เอาไปตามหาตามหาถึงได้รู้ว่าอุ้ย
หมาหายแล้วล่ะก็ตามไปจนกระทั่งไปเจอมันกลายเป็นศพอยู่อะค่ะ
ตอนนี้ก็ยังจับตัวไม่ได้ว่าใครที่เป็นคนฆ่าเจ้ากาละแม
แต่ตำรวจก็พยายามจะสืบสวนและหาพยานมายืนยันอยู่ว่า
ช่วงจังหวะที่ยายแกเมาหลับอะแล้วเจ้าของออกไปตามหาก็อาจจะเป็นช่วงนั้นก็ได้ที่มีคนร้าย
มาเกาะเหตุแล้วก็ฆ่าเจ้ากาละแมเนี่ยนะคะ ก็ต้องรอดูแหละ
กลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเนาะถึงแม้จะเป็นเรื่องหมาแต่ว่ามันก็โหดเยี่ยมเกินไปกับการที่จะทำแบบนี้
กฎหมายทารุณกรรมสัตว์ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็อยากให้หาคนผิดมาได้เร็ว
ทำไมต้องทำอะไรที่มันโหดร้ายขนาดนี้ด้วยนะคะ